หมดแล้วปิดมานานกว่า สิบเอ็ด เดือนนะคะในการปรับปรุง
มานานกว่า สิบเอ็ด เดือนแล้ว ตอนนี้เปิดเดินรถแล้วนะคะ
นั่นก็คือแม่กลองบ้านแหลมบรรยากาศเป็นอย่างไร
คุณวันทินีศรีเคนติดตามบรรยากาศมาให้ดู

เมื่อเสียงระฆังดังขึ้นด้วยเลิกงามยามดี เก้านาฬิกาเก้านาที
รถไฟเที่ยวแรกสายแม่กลองบ้านแหลมออกจากสถานีแม่กลอง
สถานีรถไฟเก่าแก่คู่กับจังหวัดสมุทรสงคราม
ทันทีนะคะที่เสียงหวูดรถไฟดังขึ้น
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะเก็บของกันอย่างฉับไวเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็เตรียมที่จะหุบร่มค่ะ
นี่นะคะก็เป็นเสน่ห์ความสนุกสนานค่ะของตลาดที่นี่
ที่รอชักชวนให้นักท่องเที่ยวได้มาเยือนกันค่ะ

ความโกลหนของบรรดาพ่อค้าแม่ค้า
จนทำให้นักท่องเที่ยวที่มารอลุ้นไปตามๆกัน
เพียงเสี้ยวนาทีทุกอย่างกลับมาเรียบร้อยในพริบตา
สมกับการรอคอยหลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
ปิดปรับปรุงเส้นทางมาอย่างยาวนาน
ก็ไม่ได้ทำมาสิบเอ็ดเดือนก็อาจจะมีมั่ง

แล้วเราต้องเล็งยังไงอะเหมือนแบบเล็งยังไงถึงจะรู้ว่าเอ้ยรถไฟมาแล้วต้อง เขาจะบอก เขาจะมีบอก

ถ้าไม่มีลำโพงบอกก็จะนู่นหุบร่มแบบเขาหุบก่อนตรงนู้น

แล้วเราก็ตั้งเต็นต์แล้วก็หุบเลยแหละ

แล้วความไวความอะไรต้องไวขนาดไหน
ประมาณ นาทีสองนาทีอย่างเงี้ย

นักท่องเที่ยวคนไหนถ้าอยากมาสัมผัสตลาดร่มหุบ

วันจะมีรถไฟไปกลับแปดรอบเท่านั้น
อย่ามัวแต่ลุ้นบรรยากาศจนตาค้าง

หาจุดสังเกตและถ่ายภาพให้พ้นจากขบวนรถไฟด้วยนะจ๊ะ
บางทีนักท่องเที่ยวสนใจแต่เรื่องความแปลก

แต่ลืมนึกถึงในเรื่องของความปลอดภัย
ถึงแม้ตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของความความอันซีน
แต่ว่าเราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้านการเดินรถ

เวลารถออกเนี่ยนะครับรถจะผ่านเนี่ยทุกคนก็จะเตือนนักท่องเที่ยว
คือให้หลบมาอยู่ในระยะปลอดภัยสำหรับการเดินรถนะครับ เมื่อเลือกซื้อสินค้าอาหารทะเลสดๆปลาทูแม่ก
อร่อยและตื่นเต้นหวาดเสียวกับตลาดเสี่ยงตายแห่งนี้แล้วขากลับลองนั่งรถไฟจากแม่กลองไปบ้านแหลม ระยะทาง สามสิบ กว่ากิโลเมตร

ธรรมชาติสองข้างทางทั้งป่าชายเลน นาเกลือและบ้านเรือนริมทาง
เอกลักษณ์แปลกตาแบบนี้ไม่เหมือนกับที่ไหน
วันที่นีสีเคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน